มีงานเปิดตัวหนังไงพลอย ใช่ค่ะ

รวบรวมเอาพระเอกสายบู๊มากันเพียบเลย

ที่ถูกนำไปสร้างหนังมาปรากฏตัว

จริงไหนนะคะคุณผู้ชมค่ะเราได้เจอตัวหนุ่มเป้อา

นี่คลิปนี้แหละที่เราต้องมาถามกันนะคะ
ถามเรื่องคลิปล่าสุดที่หวานใจมิเรียม

มวยกันเนี่ยแต่ไม่รู้
ลงนวมอีท่าไหนสภาพก็ออกมาอย่างที่เห็น

ทั้งมีเรียมเองล้มลงไปคลุกวงใน

ฝ่ายหญิงจะจับข้อมือเป้

งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสวีทกันได้หรือเปล่า

ก็ไม่เคยลงรูปหวานกับมิเรียมเลยนะ

ที่ผมเห็น
ใช่ครับผมเขินครับผมเขินครับ

ก็ถ้าลงรูปคู่บ่อยๆมันก็

แล้วก็เขาก็เพิ่งมาชอบ ศิลปะแบบ
เรียกว่าเป็นจับล็อกอะไรอย่างนี้

เรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนั้นตอบไปเดี๋ยวผิดฮะ
แต่ว่าด้านหลังคุณผู้ชมเห็นไหมตอนสัมภาษณ์

เอาเป็นว่าไม่ลงไม่ลงรูปคู่ไม่เป็นไรนะคะ